ตามกันต่อนะคะสำหรับกรณีเรื่องของเฮียตีหรือว่าเจ้าของสถานกันตะพลออโต้นะคะ
เป็นรถยนต์มือสองที่รมควันฆ่าตัวตายทั้งครอบครัวห้าชีวิต
กับสุนัขอีกหกตัวรวมทั้งหมดเนี่ยสิบเอ็ดชีวิตด้วยกันนะคะ
วันนี้เป็นคืนสุดท้ายแล้วที่จะมีการสวดพระอภิษฐรรมศพ
ก่อนที่จะมีพิธีชาปนกิจในวันพรุ่งนี้ทีนี้คุณผู้ชมถ้าใครติดตาม
ไม่ว่าจะเป็นทางโซเชียลหรือว่าแน่นอนทางไทยรัฐทีวีเนี่ยเรานำเสนอไปแล้วว่า
ตอนที่เขามีการทำพิธีเชิญดวงวิญญาณออกมาจากบ้านนะคะ
แม่บ้านคนหนึ่งเหมือนถูกผีเข้าสิง
เหมือนถูกผีของวิญญาณของพี่สาวของเฮียตีเนี่ยเข้าสิงร่างให้คุณผู้ชมดูฉากตอนนั้นอีกทีนึง
เพราะว่าวันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวเรามีโอกาสได้ไปพูดคุยกับแม่บ้านรายนี้มาด้วยนะคะ
น้องไม่รักหนูแล้วเหรอ
ไม่ต้องเสียใจทุกคนไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวเขาจัดการให้

ที่ร้องไห้โวยวายบอกป้านองไม่รักหนูเลยเนี่ยนะคะ

หรือว่าเฮียตีเจ้าของเต็นต์รถยนต์มือ๒

ที่ตัดสินใจรมควันฆ่าตัวตายกันยกครัวเนี่ยนะคะ
ลักษณะคือเหมือนถูกวิญญาณเข้าสิงอะค่ะทั้งร้องไห้แล้วก็พยายามสื่อสาร
บอกว่าตัวเองเนี่ยคือพี่สาวของเฮียตีซึ่งเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตอนที่มีร่างทรง
ก็คือผู้หญิงชุดขาวคนนี้นะคะไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่บ้านเฮียตีเมื่อวานนี้
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้เดินทางไปที่วัดท่าตะเคียน
ที่ตั้งพิธีบำเพ็ญกุศลและสวดอภิษฐรรมศพของเฮียตีพี่สาวแล้วก็คุณแม่ค่ะ
ผู้สื่อข่าวเราไปเจอกับป้าหน่องคนนี้แหละค่ะแม่บ้าน
เธอบอกว่าเธอเป็นแม่บ้านให้กับครอบครัวเฮตีมาเนี่ยเกือบสิบปีแล้วนะ
คืออยู่กันมานานแทบจะเป็นครอบครัวเหมือนกันนะคะ
บอกว่าครอบครัวนี้ใจดีมากโดยเฉพาะเจ๊ตู่
เจ๊ตู่ก็คือพี่สาวของเฮียตีนะคะเธอบอกเธอสนิทสนมกับเจ๊ตู่มากที่สุด
ตู่เนี่ยดูแลเธอไม่ต่างจากญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งเลย
ก่อนเกิดเหตุเธอเล่าบอกว่าเจ๊ตู่โทรมาหาประมาณสักสามทุ่มกว่าๆค่ะ
ชวนไปกินข้าวด้วยกันแต่ว่ามันดึกแล้วเธอเห็นว่ามันดึกแล้ว
ก็เลยตัดสินใจไม่ได้ไปนะคะ
นั่นคือครั้งสุดท้ายที่ได้โทรศัพท์คุยกัน
ก็ไม่คาดคิดว่าจะเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้น
ผู้สื่อข่าวเราก็ถามว่าถามจริงนะป้าน่อง
เมื่อวานรู้ตัวไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
รู้ตัวไหมว่าตัวเองร้องโวยวายแล้วบอกว่าเป็นคนอื่น
เธอบอกว่าจริงแล้วตอนที่ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ

รู้หมดเลยว่ากำลังทำอะไรเดินไปทางไหน
แต่หลังจากทำพิธีเชิญดวงวิญญาณออกจากบ้านปุ๊บ
ช่วงที่เดินออกมาอยู่นอกบ้านเธอบอกว่า
รู้สึกเหมือนเห็นเงาดำวูบเข้ามาหา

หลังจากนั้นก็ไม่รู้สึกตัวเลยจำอะไรไม่ได้
เธอก็คิดว่าอาจจะเป็นวิญญาณเจ๊ตู่หรือเปล่า
ที่อยากจะมาสื่อสารอะไรกับเธอ
ไม่ยืนอยู่ยืนอยู่สองคนกับแฟนเฮียเขานี่แหละ
แล้วอะไรมันดำงวมมาตบหน้าป้าก็สุดลงเลย

โทรให้ป้ามาไม่มาหาเขาป้าหน่องไม่รักรถตู้เหรอ
ป้าน้องไม่รักตุ๊ตู่แล้วเหรอเขาพูดแค่นี้
ป้าก็จะบอกกับเขาว่าถ้าป้าไป หา
ถ้าเขามาหาป้าป้าก็จะบอกว่า
มันเกินเวลาไป

ปกติป้าจะไม่เคยขัดเขา

เลยป้าก็บอกว่าก็จะบอกกับตุ๊ตู่ว่า

เดี๋ยวว่ายังไงก็ตอนเช้าค่อยคุยกัน
ส่วนอีกหนึ่งคนนะคะนายวิวาชนะการีหรือว่านายวา
ลูกน้องคนสนิทที่ทำงานเต็นต์รถกับเฮียตีมาเกือบห้าปีค่ะ
เขาบอกว่าเขายังรู้สึกถึงเฮียตี
เขายังรู้สึกได้ว่าเฮียตีและครอบครัว
ยังคงอยู่ที่บ้านหลังนี้ไม่ได้ไปไหน
เพราะเฮียตีโดยปกติเป็นคนรักบ้านมาก

เวลาไปเต็นต์รถหรือว่าเดินไปที่บริเวณบ้าน

เขารู้สึกว่าเฮียตียังอยู่ข้างเขา
แล้วก็เขาอวดนาฬิกาเรือนนี้ให้เราดูด้วยนะคะ
นาฬิกาเรือนี้เขาบอกว่าเขาใส่ติดตัวตลอดเวลาเลย
เฮียตีให้เขาไว้ก่อนที่จะก่อเหตุขึ้น
เขาเล่าให้ฟังว่าเฮียมาพูดกับเขาว่า
เฮียรู้ว่าอยากได้นาฬิกามานานแล้วใช่ไหม
จริงอยากให้มานานแล้วแต่ไม่มีโอกาส
วันนี้เฮียมีโอกาสแล้วเฮียให้เลย
แล้วก็ยื่นนาฬิกาเรือนนี้ให้กับนายวา

มันจะกลายเป็นของดูต่างหน้า ค่ะ
มันจะกลายเป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายที่เฮติให้เขา
ก่อนที่จะตัดสินใจก่อเหตุ